แต่ถ้าว่าใครจะไปที่จังหวัดสุโขทัยต้องแนะนำว่าให้ไปเล่นว่าว
เพราะว่าเขามีประเพณีเล่นว่าวที่เรียกว่าจัดแปลกแตกต่างจากที่อื่น

ใครไม่เคยเห็นบรรยากาศเราเอามาให้ดูกันก่อนเลยนี่นะ
โอ้โหเคยเห็นแต่เล่นตอนกลางวันลมมันจะแรงหน่อย
แต่ว่าคราวนี้นี่งานนี้เขาจัดกันเป็นพิเศษไม่เหมือนใครนะคะ
จัดอยู่ที่บริเวณอ่างเก็บน้ำคลองข้างในหมู่เจ็ดตำบลคิริมาศ

งานนี้งานใหญ่นะเนี่ยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย
นายพิพัฒน์เอกพาพันธ์ไปเป็นประธานเปิดโครงการสืบสารประเพณี
โต้ลมหนาวแข่งว่าวชมวิวอำเภอคีรีมาศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ด้วยตัวท่านเองเลยนะคะ
ประเพณีนี้เนี่ยเขามีความพิเศษแตกต่างก็คือจะเริ่มเล่นในเวลากลางคืนตั้งแต่ตีสามในช่วงฤดูหนาว

ถือว่าเป็นเรื่องแปลกแล้วก็นิยมเล่นกันกลายเป็นที่นิยมของหมู่นักเล่นว่าว
จากนั้นมาเขาก็มีการส่งเสริมเผยแพร่อนุรักษ์กันมาตลอดนะคะ
ส่วนว่าวที่นิยมเล่นก็มีว่าวจุลา

มีว่าวปักเป้ามีว่าวแอกหลายชนิดเลยนะคะ
ซึ่งการจัดกิจกรรมครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกแล้วก็ต้องการจะจัดให้เป็นประเพณีทุกปี
ก็ต้องการจะเป็นการส่งเสริมให้เด็กเยาวชนประชาชนมาร่วมกันสืบสารอนุรักษ์และทำว่าวไทย
ไปดูบรรยากาศกันหน่อยมีใครเล่นว่าวขึ้นบ้างหรือมีใครเล่นว่าวไม่ขึ้นบ้างคะ
โอ๊ยออกตัวดีนะตอนแรกมันก็หลุนไง
เลยทีเดียวครับ สนุกสนานนะ อันนี้คือความสนุกสนาน แล้วก็เป็นประเพ

สืบสารอนุรักษ์ประเพณีดีแบบนี้ได้ค่ะ
ไปกันได้นะที่จังหวัดสุโขทัย